ก็คือรถพลังงานไฟฟ้าหลายบ้านเริ่มเปลี่ยนนะครับ
บางบ้านเป็นจักรยานก่อนจักรยานไฟฟ้า

บางบ้านก็ขยับไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว
แต่ที่จะให้ดูข่าวนี้ เขาชาร์จรถจักรยานไฟฟ้าครับ
โอ้โหกลางดึกคุณผู้ชมมันลุกพลึบขึ้นมาแบบนี้จอดคู่กันเลยนะ
ซ้ายที่ไฟไหม้ในรถจักรยานไฟฟ้านะ
แล้วขวารถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ไอ้จักรยานไฟฟ้าไปแล้วล่ะ
เจ้าของบ้านเล่าแบบนี้บอกว่าไอ้เหตุนี้มันเกิดขึ้นคือ
อังคารที่ผ่านมานะครับเจ้าของบ้านเนี่ยมีรถจักรยานไฟฟ้าคันหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกคันหนึ่งก่อนนอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งชาร์จ
ทั้งสองคันเอาไว้หน้าบ้านตีหนึ่งตีหนึ่งได้ยินเสียงเปรี้ยเปรี้ย
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะฟ้ามันผ่าฟ้ามันร้องหรือเปล่ามีแสงวาบวาบ
ตรงห้อง ห้องนอนด้วยห้องนอนเป็นกระจกไง ทีแรกนึกว่าฝนตก อืมค่ะ
ที่ไหนได้เนี่ยก้มลงไปดูโอ้โหรถจักรยานไฟฟ้าไหม้หมดทั้งคันแล้วครับ
โอ้โหสามีของเนี่ยฮะคนที่มาเล่าเนี่ยบอกเอาน้ำไปสาดจนไฟโอ้โหเหลือแต่โครง
เจ้าของบ้านคาดการณ์ คาดการณ์ว่ามันน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ
เพราะดีที่บ้านนี้เขาทำระบบไฟแยกเป็นโซนแล้วมีเบรกเกอร์ตัดทีละส่วนทีละส่วนไป
นะไอ้เบเกอร์ก็ตัดไฟช่วยไว้ได้ นะครับไม่เช่นนั้น ระบบไฟทั้งบ้านคงเสียหายหนัก
ขนาดครั้งนี้ไม่หนักเขาบอกเสียหายคร่าวๆนะแสนกว่าบาทคุณผู้ชมฮะ
แสนกว่าบาทนี่รถคือรวมจักรยานไฟฟ้าที่ถูกไฟไหม้ด้วยนะ
ไหนจะค่าอุปกรณ์และการทำระบบไฟฟ้าบางส่วนใหม่อีกครับ
โอ้โหแต่ในรายงานนะฮะก็ยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญออกมาชี้
แต่ว่าส่วนตัวเจ้าของบ้านบอกสงสัยไฟฟ้ารัดวงจรครับ